ครเรื่องนี้ยังสรุปตัวนางเอกไม่ได้ ก็อาจจะได้เห็นสาวพิงกี้ควบสองตำแหน่งรับ
ถูกต้องแล้วนี่ชิคกี้พายยังสวย

มันเหมือนกับว่าพอเราได้มีโอกาส

เราก็มาดูแบบเราเป็นคนอยากทำอะไรที่มันเป็นแบบที่เราชอบ
แล้วเราก็กับสามีคือบริษัทของสามีทำหนังอยู่แล้ว
อันนี้ก็มันค่อนข้างจะเป็นอะไรที่มากกว่าการเป็นดารา
เพราะว่ามันเป็นองค์รวมของการที่เราจะต้องดูแลภาพ

เราต้องสกรีนแล้วก็ทำให้มันดูแบบไม่มีจุดบกพร่อง
แต่ทุกอย่างมันก็ต้องมีการเตรียมตัวที่ดี
เพราะฉะนั้น เวลาทุกวันนี้ค่ะก็เราก็ต้องเขาเรียกว่าคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุด
ให้กับละครของเราอะค่ะ
เป็นเรื่องเบื้องหลังอย่างนี้ก็เรียนรู้ใหม่หมด
หมายถึงว่าการที่จะต้องไปแบบอยู่เป็นผู้จัด

แต่ว่าถ้าถามว่าเรื่องละครเนี่ยเล่นเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะ

จริงคือมีติดต่อเข้ามาหลายเรื่อง
แล้วก็ไม่ได้รับเลยเสียดายไหม
ถามว่า คิดว่าถ้าเกิดแบบมันใช่ในอนาคตมันก็คงมีเรื่องอื่นมาอีก

แต่ว่าถ้าเกิดแฟนคิดถึงมากจริงก็คือแบบอาจจะเล่นของตัวเองไปเลยอะไรอย่างนี้
ถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิดหานางเอกไม่ได้นะ
ก็อาจจะมีนั่นให้เด็ก

ยังสวยยังสาวขนาดนี้เล่นเองมันซะเลย

ใครบอกว่าคบเด็กแล้วเป็นอมตะ
อันนี้ครบรุ่นใหญ่ก็อมตะเหมือนกันนะคะสวยตลอดกาลเลยนะคะ ใช่แล้วอะ